เชื่อเรื่องผมผีช่อกันไหม เออที่เขาแบบว่าเป็นก้อนขยุกขยุกขยุยยาวๆเลยค่ะ ผมผีช่อที่เป็นก้อน
แบบด้านหลังเนี่ย พี่ผู้หญิงคนนี้เธออยู่ที่จังหวัดตรัง
เธอบอกว่าเธอไว้ผมยาวเป็นแผงเป็นผมผีช่อเนี่ยประมาณเมตรกว่าได้แล้วเธอบอกว่าผมเธอเนี่ย
เอาคนที่เชื่อก็เชื่อเนาะศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์ยังไงเคยเอาปืนมาลองยิง อ่า
กระสุนด้าน ไม่เข้า ยิงไม่เข้า
มีร่างทรงมาลองตัดผม
ปรากฏร่างทรงกลับไปล้มป่วยรักษาตัวอยู่นาน

มีตำรวจทหารสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาขอแบ่งผมไปพกติดตัวเลยอะ คุ้มครองป้องกันภัยครับ
อันตรายอะค่ะ จากเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันปากต่อปากว่าสาวตรังคนนี้ไว้ผมผีช่อตามความเชื่อ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดตรังก็เลยขอไปเจอกับเธอหน่อย
เธอชื่อพี่ย้วนนะคะพี่นัทชาทองเอียบวัยห้าสิบปีเธออยู่อำเภอกันตังค่ะ
ผมพี่ย้วนเนี่ยเป็นแผงยาวเลยที่เขาเรียกกันว่าผมผีช่อนะ
วัดจากหัวลงมาถึงปลายเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เมตร
ผมติดกันเป็นแผ่นยาวเหมือนมีกาวทาไว้ไม่สามารถแยกออกเป็นเส้นๆได้เลย
คนถามว่าพี่ย้วนสระผมไหมอะ

หรือจริงบางคนก็จะถามไงว่าพี่ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะพี่ไม่สระผมหรือเปล่า

พี่ย้วนสระผมนะคะ พี่ย้วนจะสระผมสัปดาห์ละหนึ่งถึงสองครั้งค่ะ
เวลาสระก็สระทั้งหัวเลยไม่ได้ยุ่งยากอะไร
ไอ้ที่ยากเนี่ยคือตอนรอมันแห้ง
เพราะว่านี่แกสระอย่างนี้ค่ะ
คือเวลารอมันแห้งก็กว่ามันจะแห้งสนิทอะคุณ
ความที่มันเกาะกันแน่นหนาขนาดนี้แล้วยาวด้วยอะ
โอ้โหสระผมเหมือนซักผ้าเลยนะครับในกระมัง แบบนี้นะฮะ ใช่
คุณก็ผมยาวตั้งเมตรกว่าให้ทำไงได้เออคือสระบนซักผ้าจริง
เนี่ยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าแชมพูเดือนนึงก็ต้องมีสักแบบ
หลายขวดอยู่อะเนาะ พี่ย้วนบอกว่าไว้ผมผีช่อมานานกว่าสิบปีแล้ว ครับ
ทุกคนที่มีผมผีชอบพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ตื่นมาก็เป็นเลย ว่า

ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยคนที่มีผมผีช่อค่ะ
บอกอยู่วันหนึ่งตื่นมาผมมันก็ติดกันเป็นช่อเล็กก่อนนะ

แล้วมันก็เริ่มจากช่อเล็กติดกันไปเรื่อยจนเต็มหัวค่ะ
เคยให้คนทรงเจ้ากับครูหมอมาตัดให้
ครูหมอตัดไม่ขาดไม่ว่ากลับไปป่วยหนักอีกต่างหาก

พี่ย้วนบอกว่าไม่ใช่ว่าพี่ไม่พยายามนะ

กะว่าเอองอกใหม่เลยก็แล้วกัน

พี่ยวนว่าอย่างเงี้ยเออ
พี่ย้วนว่ามีคืนนึงพี่ย้วนฝันว่ามีชายสูงอายุบอกว่า

ปรากฏว่ากระสุนด้านค่ะยิงปืนไม่ออก
ก็เลยว่าตั้งแต่นั้นไม่กล้ายุ่งกับผมผีช่อไม่กล้าตัดไม่กล้าแตะอีกเลย
ส่วนผมที่เคยตัดไว้ก่อนหน้านี้เนี่ย
มีทหารมีตำรวจสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาขอไปพกติดตัว
เพราะเชื่อว่าเป็นของดีทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย
บอกว่าที่ผ่านมาก็ไม่ได้เคยมีโชคมีลาบอะไร
แต่ก็ไม่เคยป่วยไข้จนถึงขั้นต้องหาหมอ
ชาวบ้านบางคนอาจจะมองว่าเนี่ยมันผิดปกติ
แต่ส่วนตัวเธอเธอบอกว่าคงไม่ตัดแล้วล่ะ
ก็จะไว้อย่างนี้ไปเรื่อย
ฝันมันมีเหมือนว่าเออมีคนเอาปืนมาว่ายิงดูสิ ในฝันนี่เป็นเสียงผู้หญิงผู้ชายคะ มันเป็นผู้ชายแก่ แล้วเราก็ลง หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไร เขาลองลองดู มันมีอยู่ครั้งนึงก็วางดูว่าจับเองแล้วยิงมันไม่มี เดี๋ยวไม่รู้นะคนอื่นยิง ไม่ลั่น ปืนไม่ลั่น เราไปทำความรู้จักกับผมผีช่อกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
ไปที่วัดไร่พรุในอำเภอเมืองตรังค่ะ ไปเจอกับพระนงศักดิ์จิตยาโนวัย เจ็ดสิบ ปี
ท่านบอกว่าท่านรู้ประวัติเรื่องผมผีช่อคือมันเคยมีเรื่องเล่าบอกว่า
พระแม่ธรณีเนี่ยเคยมาบีบผมตัวเองเพื่อไม่ให้น้ำท่วม
ซึ่งเรื่องนี้เป็นประวัติโบราณมานานแล้วเป็นความเชื่อของชาวพราม
เท่าที่จำได้เนี่ยเคยมีคนที่มีผมผีช่อคนนึงแถววัดเขาอ้อที่จังหวัดพัทธลุง
สักประมาณสามสิบปีที่แล้วแล้วก็อีกคนนึงอยู่แถวตำบลลำพูราย
คืออะไรครับ พอถึงวันพระค่ะผมก็คลายออกหมดเลย คลายออกเฉพาะวันพระ
ตอนนี้คนที่ว่าเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ทีนี้ถ้ามาดูตามหลักการของศาสนาพราหมณ์
เขาบอกว่าผมผีช่อจะเลือกว่าจะเกิดกับใครหรือว่าอยู่กับใคร
คนคนนั้นมีศิลธรรมไหมถ้าเป็นคนไม่ดีเขาก็ไม่อยู่
ซึ่งคนที่สามารถจะตัดผมผีช่อได้เนี่ยต้องเป็นคนที่มีความรู้
ส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นแบบพรามอะไรอย่างนี้ค่ะให้คุณช่วยเหลือเกื้อกูลอะไรแบบเนี้ย
เขาบอกว่าคนที่มีผมผีช่อก็มักจะมาเหมือนดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลถูกหวยอะไรอย่างนี้
เหมือนให้ให้คุณนะคะ ไปดูทางวิทยาศาสตร์กันบ้างดีไหมคะ
เรามีฝั่งความเชื่อแล้วเนาะเราก็ต้องมีฝั่งวิทยาศาสตร์ด้วย

วิทยาศาสตร์เขาบอกว่าผมผีช่อเนี่ย
มันเกิดจากความผิดปกติของเซลล์ผม
ซึ่งพอผมที่มันหลุดไปมันก็งอกออกมาเองใหม่ได้
แต่พอเอาผมใส่ในตลับก็จะงอกขึ้นมาใหม่แล้วก็ยาวขึ้น

พระท่านบอกว่าข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ท่านรู้ก็คือ

แต่ถ้าเอาตามที่พระท่านเชื่อ
ก็คือตัดออกไปแล้วแล้วเอามาใส่ในตลับ
มันก็จะงอกขึ้นมาใหม่และยาวขึ้นเรื่อย
สิ่งดีจะเกิดขึ้นก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเชื่อ
อันนี้คำพูดของพระนะคะ ที่บอกว่าเป็นความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ อะ ครับ อืม
ก็ไม่ค่อย คนรอบข้างผมไม่ค่อยเจอ
ผมจะเจอส่วนใหญ่ก็ในข่าวนานๆจะมีแบบนี้
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีในภาคใต้อะที่เยอะหน่อยนะฮะ อืม อ้าวคุณผู้ชมครับค่ะ